มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุที่จังหวัดตากค่ะเป็นรถจักรยานยนต์พุ่งชนกัน แล้วที่น่าเศร้าคือมีคุณพ่อกับลูกสาวนะคะคุณพ่อขี่ลูกสาวเนี่ยอายุยังน้อยๆเพิ่งเจ็ดขวบ แล้วตอนที่กู้ภัยไปช่วยคุณผู้ชมคะเสียงร้องของลูกสาวคือลูกสาวพยายามจะบอกว่าให้ช่วยพ่อหนูให้ช่วยพ่อ ครับ

หนูไม่เป็นไร ช่วยพ่อหนูก่อนเดี๋ยวลองไปดูค่ะ เนี่ยค่ะลูกสาวเจ็ดขวบ
คือเจ็บทั้งคู่นะคะคุณพ่อก็บาดเจ็บตัวน้องเองก็บาดเจ็บ
ตอนที่กำลังปฐมพยาบาลช่วยน้อง

น้องไม่เป็นไรให้ไปช่วยพ่อ

ใช่ค่ะคุณพ่อก็บาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนครแม่สอดกำลังช่วยกันอยู่นะคะ
น้องร้องลั่นถนนเลยบอกหนูไม่เป็นไร
อย่าให้พ่อหนูตายนะหนูจะอยู่กับพ่อ
คุณผู้ชมคะคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
รถจักรยานยนต์สองคันชนกันบาดเจ็บสามราย
บนถนนสายแม่สอดตากใกล้กับด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะมืดมาก ถนนมืดมากค่ะ
มีแต่แสงไฟหน้ารถนะคะ
นี่คือเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ อ่า
ตำรวจไปตรวจสอบค่ะหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
ทะเบียนหนึ่งกไก่ชชเก้าสองเจ็ดสามตากพลิกคว่ำอยู่บนถนน
นายกะโบทูอายุสี่สิบเจ็ดนอนนิ่งไปเลย
ขาขวาหักที่ศีรษะยังใส่หมวกกันน็อกอยู่นะคะ ครับ
และอย่างที่เห็นภาพก็คือลูกสาวของนายกโบทัวค่ะ
อายุเจ็ดขวบคือนั่งซ้อนท้ายรถพ่อมา
ตัวเองก็เจ็บแต่ร้องอยากให้ไปช่วยพ่อก่อน

นายชัยวุฒิศรีมาอายุสิบเก้าเป็นคนขี่เจ็บทั้งตัวเหมือนกัน
แต่ยังดีใส่หมวกกันน็อก ก็ไม่สาหัสนะคะ ครับ
สมาคมกู้ภัยนครแม่สอดก็รีบนำตัวคนเจ็บทั้งสาม
ส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สอด
ทั้งสามปลอดภัยแล้วนะคะปลอดภัยแล้ว
นายชัยวุฒิคนเจ็บบอกว่าตอนที่เกิดเหตุ

ถนนมันมืดมากไม่มีไฟเลยนะคะ
แล้วถนนยาวมืดไปแบบนั้นนะคะ สาเหตุที่มันมืดก็คือ
ไฟส่องสว่างมันชำรุด แล้วปล่อยให้ถนนมืดแบบนี้
รถจักรยานยนต์ของสองพ่อลูกอยู่ด้านหน้า

รถเขาตามมาด้านหลังมองไม่เห็นเลยพุ่งชนแบบเต็มเลย
ต่างคนต่างกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกเลยว่าอย่าปล่อยให้มันมืดแบบนี้ได้ไหม ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาซ่อมหน่อยเถอะมันไม่ใช่เรื่องเล่น

ปล่อยให้มันชำรุดอยู่แบบนี้ได้ยังไงเป็นเส้นยาวเลยนะคะ

ทั้งเส้นนะคะยาวพอสมควรมันมืดมาก
ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยอะค่ะ
บางทีแค่ลำพังไฟหน้ารถมองกันไม่เห็น ไม่เห็นค่ะ